ไปตามความคืบหน้าจากเรื่องกรณี
คือตอนนี้ทุกคนทุกตัวออกมาปลอดภัยแล้ว

เพราะว่าตอนที่เขาตามหากันเนี่ยนะ
หนึ่งในผู้สูญหายเนี่ยก็คือนางแดง
นางแดงเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวค่ะคุณผู้ชม
แล้วด้านหลังสกรีนชื่อร้านทองแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นร้านทองอยู่ที่เพชรชบูรณ
ทีนี้เจ้าของร้านทองเห็นข่าวปุ๊บ

นั่นมันเสื้อสกรีนชื่อร้านฉันนี่นะ

เป็นเสื้อตั้งแต่สมัยรุ่นแบบน่าจะเป็นลูกค้าของคุณแม่
ที่เจ้าของร้านแล้วตอนนี้คุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว

บอกนางแดงให้ทีสิเดี๋ยวจะให้ทองปลอบใจ
นี่นี่คือเป็นภาพในโพสต์ของร้านทองนะ
เขาแคปหน้าจอวงตรงสกรีนหลังเสื้อค่ะ

ร้านนี้คือร้านห้างทองหวังสินไทยสอง

แล้วก็โพสต์รูปของนางแดงชัยชนะ
หนึ่งในชาวบ้านที่หลงป่าที่พิศนุโลก
นางแดงเนี่ยเขาเขียนเห็นไหม

แต่ตอนด้านหลังนี้เห็นชัดเลยค่ะ
ซึ่งเขาก็มีการโพสต์ภาพนี้ในเฟซบุ๊คของห้างทอง
เขียนด้วยว่าแสดงความยินดีกับครอบครัวที่พัดหลงป่า
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมา

ภารกิจการค้นหาสำเร็จทุกคนปลอดภัยดี
หนึ่งในคนที่พลัดหลงเป็นลูกค้าของร้าน
ทางร้านจึงมอบรางวัลปลอบขวัญเพื่อปลอบใจ
แล้วก็ประกาศตามหาคุณน้าแดงชัยชนะที่ใส่เสื้อของทางร้าน

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่พิศนุโลก

ร้านนี้คือร้านห้างทองวังสินไทย
อยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกาที่เทศบาลเมืองหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
พอร้านโพสต์ข้อความไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้นางแดงเนี่ยรวมถึงครอบครัว
ก็มาที่ร้านมาติดต่อทางร้านเรียบร้อยแล้วนะ

ฉันเองจ้ะคือคนที่หลงป่าแล้วก็ใส่เสื้อของที่ร้าน
นี่ดูภาพช็อตนี้สิคุณผู้ชมโอ้โห น้าแดงนี่ยิ้มเลยนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยก็คือคุณทรงลักษณ์มธุรพันธ์
บอกว่าติดตามข่าวชาวบ้านหลงป่ามาตลอดเลย
แล้วมันมีช่วงที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ก็ดีใจนะ
แต่สังเกตอีกทีนึงเอ๊ะนางแดงใส่เสื้อสีเขียว
สกรีนด้านหลังว่าห้างทองวังสินไทยสอง
วงเล็บเจ๊ม้อยร้านเก่า
นึกได้เลยว่านี่คือเสื้อของร้านตั้งแต่สมัยที่คุณแม่หรือว่าเจ๊ม้อยเนี่ย

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าของที่ร้าน

แล้วก็มอบสร้อยคอทองคำพร้อมกับพระเครื่อง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทให้เป็นการปลอบขวัญนะคะ
ให้กับคุณแม่วันนามธุรพันธ์หรือว่าเจ๊ม้อย

เอาฟังเจ้าของร้านทองรุ่นลูกหน่อยค่ะ
บังเอิญว่าเห็นคุณป้าใส่เสื้อของที่ร้านทางร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเสื้อตั้งแต่สมัยคุณแม่อยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตั้งหลายปีแล้วก็เลยนึกถึงว่า
คุณป้าเขายังรอดชีวิตออกมาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะให้รางวัลปลอบใจปลอบขวัญคุณป้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรคะ
เหมือนเป็นคือเห็นเสื้อแล้วก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้รางวัลกับคุณป้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็คุณแม่ก็เสียชีวิตตรงแถวนั้นพอดีค่ะ
ตรงแถววังทองที่คุณป้าไปพัดหลงอะค่ะ

คือส่วนหนึ่งดีใจที่สามารถช่วยชีวิตออกมา
เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ทำให้นึกย้อนไปถึงคุณแม่สมัยอดีต
จุดที่คุณแม่เสียชีวิตก็ใกล้เคียงกับบริเวณนั้นด้วย
เลยตัดสินใจที่จะมอบสร้อยคอทองคำให้กับน้าแดงนะคะ ครับ